ในแต่ละจังหวัดมีความแตกต่างกันไป

เพราะว่าหลังจากนี้ไปเขาจะมีการเปิด

ให้ใครที่ฉีดวัคซีนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
หรือว่ามีผลตรวจที่ไม่ติดโควิดสิบเก้า
เข้ามาท่องเที่ยวได้ทีนี้มันเข้มงวดยังไง
มันเข้มงวดก็คือจุดที่เป็นเส้นทางเข้าจังหวัด
เขาจะมีจุดตรวจและใครที่ผ่านมาจะต้องลงจากรถทุกคนนะคะ
ไม่ว่าจะแสดงผลเรื่องของการฉีดวัคซีนครบแล้ว
ไม่ติดเชื้อโควิดสิบเก้าแต่ถ้าใครไม่มีผลรับรองแบบนี้
เชิญค่ะด้านนู้นไปตรวจและเป็นตรวจลักษณะรับผิดเทส
แต่ไม่ได้ฟรีนะคะสี่ร้อยห้าสิบบาท
คนแถวนั้นเขาก็เลยมองว่าเอ๊ะมีเอกชนได้รับผลประโยชน์หรือเปล่านะคะ

รวมถึงมีการตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้คุณผู้ชมดูค่ะ
ผมผมเข้าใจผู้ปฏิบัติหน้าที่ แต่คนที่รับผิดชอบที่ออกมาตรการแล้วไปจ้างบริษัทเอาซอร์สมาเนี่ยให้เขามาหารายได้กับประชาชน สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อคนเนี่ยมันไม่ถูก

คนข้างนอกจะเข้าภูเก็ต คนภูเก็ตเองบ้านก็อยู่
นี้เขาออกไปเขาต้องมาเสีย สี่ร้อยห้าสิบ บาท เพื่อที่จะกลับบ้านมันหมายความว่าไงวะ มันหมายความว่ายังไง
ตอบผมหน่อยเนี่ยผู้ว่า มันเฮงซวยมันใช้ไม่ได้
ไม่พอใจแล้วค่ะที่จะต้องมาตรวจแล้วใช้เงินของตัวเองตรวจโควิด สิบเก้า

เพื่อคัดกรองคนที่จะเดินทางเข้ามาที่จังหวัดภูเก็ต
แล้วต้องเสียเงินแบบนี้ค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ บาท
คือแต่ละวันประชาชนจำนวนมากต้องรอเข้าคิวตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า
ใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีก็ทราบผลแบบเบื้องต้น
แต่ประชาชนบอกว่าต้องจ่ายเองคนละสี่ร้อยห้าสิบบาท
และเมื่อได้รับผลตรวจแล้วจึงจะอนุญาตเข้าสู่จังหวัดภูเก็ตได้
เขาบอกว่าเอ๊ะนี่มันยังไงยังไงอยู่นะ
มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นค่ะวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้เยอะเลย
แล้วก็ตั้งคำถามใครคือผู้ที่ได้รับประโยชน์จากการตรวจของบริษัทเอกชน
ในขณะที่ประชาชนคือผู้แบกรับภาระเรื่องนี้

เขาบอกว่าผู้ประกอบการก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน
นายกฤษณกรยมนาเลขาธิการหอการค้าจังหวัดพังงาค่ะ

ก่อนหน้านี้ภูเก็ตเขาออกประกาศมาว่าจะมีข้อยกเว้น

ผู้ที่เดินทางมากับรถขนส่งสินค้าอุปโภคบริโภค
สินค้าการเกษตรประสูสัตว์
รถขนยาอุปกรณ์การแพทย์
ขนน้ำมันขนส่งเงินของสถาบันต่าง

แต่ปรากฏว่าพอมาถึงจุดตรวจ

ให้ทำเป็นหนังสือรับรองจากส่วนราชการ

ให้ออกหนังสือรับรองให้เป็นหลักฐาน

ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ก็อยากให้ภาครัฐ

เพราะไหนจะอนุโลมให้เขาเข้าจังหวัดได้แล้ว

เพราะต้องเดินข้ามเดินทางข้ามไปข้ามมาเนี่ยนะคะ

ออกคำสั่งแก้ไขเพิ่มเติมเรื่องนี้

การยึดตามมาตรการเดิม

บุคคลที่เข้าตัวจังหวัด
ต้องเป็นบุคคลที่ได้รับวัคซีนครบสองเข็ม

ภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมงก่อนเดินทาง
แต่หากบุคคลใดไม่สามารถดำเนินการได้
จะต้องเข้ารับการกักตัวสิบสี่วัน

ตามพรบโรคติดต่อจำคุก
ไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท

โทษสูงสุดจำคุกไม่เกินสองปีปรับ

วันนี้เอ้าไม่ต้องถกเถียงกันแล้วนะคะ
สำหรับใครที่จะเดินทางเข้าไปที่จังหวัดภูเก็ต

คุณต้องมีใบรับรองวัคซีนสองเข็ม
และหลังจากนั้นต้องมีผลตรวจย้ำไปอีกว่า